มาดูกันก่อนอันนี้เป็นเรื่องของไฟไหม้ป่าที่จังหวัดตราดนะคะ
เป็นไฟไหม้ป่าบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเกิดขึ้นหลายวันแล้ว
และตอนนี้บางจุดก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อากาศเริ่มวิกฤตค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกอบตเขาพระค่ะ ตอนนี้เขานำโดรนขึ้นบินตรวจไฟป่า
พบว่ามีบางจุดเนี่ยเสี่ยงที่จะลุกลามเข้าบ้านเรือนของประชาชนด้วยนะคะ
นายพงศวัสดิ์ธีระวัฒนกุลซึ่งเป็นนายกอบตเขาพระเขาก็ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนค่ะ
ในการนำโดรนเนี่ยขึ้นไปบินสำรวจพื้นที่ หลังจากเฮลิคอปเตอร์กองทัพบินใช้น้ำดับไฟ
แต่ว่าช่วงเย็นวานนี้เนี่ยสภาพอากาศปิดนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้อากาศยานขึ้นได้
ก็เลยมีการปรับแผนค่ะต้องใช้กำลังคนเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่
เพื่อทำแนวกันไฟซึ่งพบว่าพื้นที่หมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบเอ็ด
เป็นจุดเสี่ยงที่ไฟป่าอาจจะลุกลามเพราะว่ามีรีสอร์ทแล้วก็บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่นะคะ
ตอนนี้มีการสนที่กำลังกับอาสากู้ภัยและหลายหน่วยงานตั้งศูนย์อำนวยการที่อบตเขาพระ
ส่วนในช่วงกลางคืนก็ใช้คนเดินเท้าพร้อมกับใช้รถน้ำเนี่ยประกบเข้าไป
สกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามเข้ามาในเขตบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีรถน้ำพร้อมที่จะปฏิบัติงาน สิบ คัน และมีการจัดชุดเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ตอนนี้ไฟกำลังลุกลุกโชนอยู่บริเวณบริเวณกลางเขานะครับ ครับ
คาดว่าอีกใช้เวลาอีกสักไม่กี่ชั่วโมงจะลงมาริมเขามาสู่ว่าเป็นชาวบ้านแล้วครับ ครับ
การวางแผนดำเนินการของอบตตอนนี้ก็ได้สนธิกำลังกับมูลนิธิสว่างกับทางอบจแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานตั้งศูนย์อำนวยการอยู่ที่อบตเขาพระนะครับ
จังหวัดตราดพื้นที่ติดกับกัมพูชา

นำรถบรรทุกน้ำเข้าดับไฟป่าอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็จะพบว่ามีไฟป่าไปไหม้อยู่บนเทือกเขาเนี่ย
เป็นส่วนใหญ่ยังไม่สามารถขึ้นไปดับได้
และยังพบว่าเกิดไฟไหม้เพิ่มขึ้นอีกหลายจุดตลอดแนวเทือกเขาบรรทัด
ทั้งที่อำเภอเมืองตราดและอำเภอคลองใหญ่ค่ะตอนนี้สภาพก็เลยอย่างที่เห็นนะคะ
ควันไฟเนี่ยลอยเข้าไปสู่ตัวเมืองตราดและอำเภอใกล้เคียง และยังลอยไปถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดจันทบุรี
ทำให้วันนี้บรรยากาศทั่วไปของอำเภอเมืองตราดปกคลุมไปด้วยควันแบบนี้เลยค่ะ
ส่งผลกระทบต่อเรื่องของระบบทางเดินหายใจของประชาชน โดยเฉพาะนักเรียนในพื้นที่ค่ะ
นางสาวทิวายานไกลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบเจ็ดจังหวัดตราดบอกว่า
ควันไฟที่ลอยมาจากไฟป่าบนเทือกเขาบรรทัดรุนแรงมาก เป็นห่วงเด็กๆค่ะที่ยังมีภูมิคุ้มกันต่ำ
ได้รับผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ตอนนี้เลยสั่งการให้โรงเรียนในสังกัดสพทสิบหกโรงเรียน
เฝ้าระวังเตรียมความพร้อมนะคะ ฝึกเด็กให้มีความรู้ในการป้องกันควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มขึ้น
ลดการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง และถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้หยุดเรียนชั่วคราวไปก่อนค่ะ
จังหวัดตราดน่าเป็นห่วงในเรื่องของภัยที่เกิดจากไฟไหม้จากทิวเขาบรรทัดนะคะซึ่งส่งผลกระทบ ถึงเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของเราที่ดิฉันค่อนข้างเป็นห่วงนะคะเพราะว่าทั้งตำบลแหลมกลัดตำบลชำลาดตรงนี้อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงกับควัน
นะคะทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด
เขาร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน
นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสำรวจแล้วก็วางแผนการทำงานกันค่ะ
จะมีการประสานหน่วยงานส่วนกลางให้นำเครื่องมือ
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนอย่างระมัดระวัง
เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นเขตชายแดนไทยกับกัมพูชาด้วยค่ะ